ข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูพี่เอพระสินนะคะ
ก็เป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่คุณผู้ชมนะคะ

พี่เอเขามีความเชื่อเกี่ยวกับพ่อพญานาคค่ะ
และไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
ทำให้ล่าสุดนะคะอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ
ทัตเทวราชค่ะเป็นพญานาคที่ปรากฏในสมัยพุทธกาลค่ะ
กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดค่ะพระศรีวลีนะคะ
ซึ่งจริงแล้วมีกำหนดเริ่มถ่ายทำก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ
คือติดต่อมาสักพักนึงแล้วก็ถ่ายทำเลยคุณผู้ชม
ตอนแรกนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอวิดีโอคอลสอบถามค่ะ
แต่เจ้าตัวเปิดเผยว่าอยากใช้สมาธิกับการแสดงนะคะ
จึงขอตอบทางไลน์มานะคะแล้วก็ตอบยาวเหยียดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ
สรุปย่อพี่เอบอกว่ารู้สึกเป็นมงคลยิ่งนะคะที่รับโอกาสนี้ค่ะ
ส่วนจะเป็นเรื่องที่ว่าพ่อพญานาคโดนบันดาลใจให้มาเล่นหรือเปล่า
ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยเชื่อเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่เอเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
บอกว่าเพิ่งสูญเสียคุณพ่อนะคะอย่างฉับพลันในช่วงโควิดด้วยโรคชะลานะคะ
ไม่เกี่ยวโควิดนะคะแม้ลึกจะเศร้านะคะ
แต่ท่านก็ไปแบบไม่ทรมานและยังอยู่ในใจเสมอค่ะ
ส่วนน้องเลโก้นะคะลูกชายวัยสี่ขวบแปดเดือนค่ะ
ตอนนี้กลับจากบ้านมาอยู่จากเพชรบูรณ์มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ
ก็อยู่ได้เดือนกว่าค่ะส่วนความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาน้องแตงกวาค่ะ
คือตอนแรกใครหลายคนเห็นคลิปแบบซ้อนปัดจักรยงจักรยาน

พี่เอบอกว่าตอนนี้เป็นกรยานมิตรที่ดีต่อกัน
ให้เกียรติกันมากกว่าเดิมต่างคนต่างช่วยกันดูลูกนะคะ

ล่าสุดอดีตภรรยาก็อย่างที่เห็นนะคะ

ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันดูอีกทีละกันนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ฝากติดตามผลงานของพี่เอด้วยนะ
คือเป็นความตั้งใจมากของพี่เอ